ไทยรัฐเธียเตอร์กับภาพยนตร์ สาม เรื่อง สามรส สาม เวลาทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันเสาร์สี่โมงเย็น รับชมภาพยนตร์ที่คุณจะซึ้งกับคำว่าเพื่อน ได้มากกว่าที่เคยสัมผัส
ในกอดคอวัดใจนายกับเรา
วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้า พบปมปริศนาที่มีชีวิตลูกสาวของประธานาธิบดีเป็นเดิมพัน He's ex-Special Forces.
ใน A Dangerous Man มหาประลัยคนอันตราย
วันอาทิตย์สี่โมงเย็นพบนักสู้ไร้เทียมทานสยบศัตรูด้วยสองมือเปล่า

พายุ เพลิดเพลินกับภาพยนตร์ที่เราบรรจงคัดสรรให้กับคุณทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ในไทยรัฐเธียเตอร์ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง